คลิปนี้เหตุการณ์นี้อยากให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง

ท่านจะถอยรถเอาให้ชัวร์เอาให้มั่นเอาให้แน่
ว่าด้านหลังด้านหน้าด้านข้างท้องรถ
ไม่มีลูกหลานของท่านอยู่ที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณพ่อ
จะถอยรถอีแตนแล้วปรากฏว่าลูกชายไปนั่งเล่นอยู่ข้างหลังอะค่ะ
ขวบเศษน้องกำลังวัยน่ารักรถอีแตนที่พ่อถอย
ทับน้องน้องเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นข่าวเศร้าเช้านี้เลยนะคะ
เราอยากนำเสนอจริงอยากเตือนภัยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่มีลูกเล็กหลานเล็กอยู่ในบ้านนะคะ
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าน้องรัฐภูมิหรือว่าน้องภูมิ

ตอนนี้ญาติพ่อแม่นำศพน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนคุณพ่อของน้องชื่อว่านายนัทพลราชแก้วบอกว่ายังทำใจไม่ได้
แน่นอนไม่มีใครทำใจได้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อบอกว่าเสียใจที่สุดเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
คุณพ่อนัทพลอายุยี่สิบเจ็ดปียังเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับภรรยาพร้อมด้วยคนงานอีกแปดคน
ออกไปเก็บมันสับปะหลังในไร่ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ปล่อยให้ลูกเนี่ย
วิ่งเล่นตามไร่มันสับปะหลังตรงจุดนี้แหละค่ะ
กระทั่งตกเย็นสักประมาณห้าโมงเย็นไปสตาร์ทรถอีแตนที่บรรทุกมันสับปะหลังที่จอดอยู่ในไร่
ประกอบกับคุณนึกออกไหมสภาพคนทำงานเนี่ยเวลาทำงานเดี๋ยวก็จะทำแบบจริงจัง
ง่วนนะคะกับการทำงานตอนที่ไปสตาร์ทรถเนี่ยใจก็อยู่แต่กับงาน สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บถอยปั๊บเลยค่ะ
ไม่เห็นว่าลูกชายเนี่ยอยู่ใต้ท้องรถรถคันใหญ่แบบนี้แล้วมันเป็นรถรุ่นเก่าอะ
ตัวเตือนสัญญาณเตือนมันก็ไม่มีคุณนึกออกไหมแล้วปรากฏว่าไปทับลูกอะค่ะ
ตอนที่ทับเนี่ยคุณนัทพลบอกว่าก็รู้สึกว่าเหมือนเหยียบอะไรบางอย่าง
ชาวบ้านตอนนั้นตะโกนเลยบอกว่าเหยียบเด็กเหยียบเด็ก เท่านั้นแหละจอดรถลงไปดู
พอลงไปดูภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่ไม่อยากเห็นนะคะ
เพราะว่าร่างของลูกชายนอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะช็อกทำอะไรไม่ถูกต่อหน้าต่อตา
พอตั้งสติได้รีบคว้าตัวลูกอุ้มลูกขึ้นมาบนรถแล้วพาไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไม่ทันนะคะไม่ทันลูกเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุตรงจุดนี้ค่ะเป็นไร่มันสับปะหลังในพื้นที่
บ้านหนองบัวรายตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีลางบอกเหตุนะ
พ่อของน้องเล่าต่อบอกว่าเมื่อสามวันก่อนเนี่ย
ฝันว่าไฟที่เขาไปจุดเผาถ่านเอาไว้มันเกิดสะเก็ดไฟ
แล้วไอ้สะเก็ดไฟมันกระเด็นใส่มือของเขา
เนี่ยก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นลางบอกเหตุร้าย
สุดท้ายแล้วก็มาสูญเสียลูกชายไปนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณนัทพลฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเด็กเล็กแดงบอกว่า
ท่านอย่าประมาทอย่าประมาทเพราะความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะหายนะ
ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความสูญเสียนะคะ
ก่อนจะขับรถเอาให้มั่นว่าใต้ท้องรถของท่าน หรือหลังรถของท่านไม่มีเด็กอยู่นะคะ
อันนี้คุณนัทพลฝากบอกมาเองเลยนะ
เรานำเสนอข่าวลักษณะนี้เป็นระยะเลยแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกจริงๆเพราะฉะนั้นดูดีๆนะ
ก่อนสตาร์ทรถก่อนเข้าเกียร์อาก่อนเข้าเกียร์ถอยหลังเดินหน้าอะไรต่างนี่นะคะเอา